ทีนี้มาดูเรื่องของการขับรถเร็วที่ตอนนี้เนี่ยมีคลิปภาพแชร์กันในโลก
เชียลเป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะมีรถคันหนึ่งเขาขับมาค่อนข้างเร็ว
อืม ขับมาเลนขวาแล้วพอดีฝั่งขวาเนี่ยมีรถจอดรอเพื่อที่จะกลับรถ
อ่าขับมาเร็วแล้วก็หยุดไม่ทันไงรถเขาจอดกันอยู่
เบี่ยงมาทางซ้ายแล้วก็ไปชนรถคันอื่นเสียหายไปอีกสี่คันเนี่ย โอ้
เนี่ย อย่างนี้เลยอะค่ะ กล้องหน้ารถเขาถ่ายเอาไว้ได้นี่คันนี้เขามีกล้องหน้ารถ
เนี่ย ฝั่งขวาเขาจะกลับรถกันไงตัวเองมาเร็วมากอะ
แล้วหยุดไม่ทันเบี่ยงมาซ้ายแล้วก็เนี่ยหมุนแล้วไปชนรถคนอื่นเขาเนี่ยค่ะ
เขาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถของรถเก๋ง
โตโยต้ายาริสสีขาวทะเบียนหกกไก่สรศรีสองสองหนึ่งสาม
กรุงเทพมหานครนะคะนายกริจโสธชินอายุสี่สิบหกปีเป็นคนขับนะคะ
แล้วก็ถูกรถเก๋งมาชนจนรถของตัวเองเนี่ยที่มีกล้องหน้ารถ
ก็ตกข้างทางไปเหมือนกันนะคะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเทพรัฐ
ถนนบางนาตราดช่วงกิโลเมตรที่สี่สิบเอ็ดช่องทางด่วนขาเข้ากรุงเทพค่ะ
ที่บางประกงฉะเชิงเซานะคะใกล้กับจุดกลับรถ
ขวาเขาจอดรอกลับรถกันอยู่
ทะเบียนหนึ่งกไก่ทศสี่สี่สองศูนย์กรุงเทพ
เขาขับมาทางขวาแล้วขับมาเร็วค่ะ
คนขับคือนายวิโรธเจริญจิระมณีกุลอายุห้าสิบแปดปี
พอขับมาเร็วปุ๊บเนี่ยรถจอดอยู่
กำลังจะกลับรถกันอยู่เบรกไม่ทัน
บมาทางซ้ายทีนี้พอหลบมาปุ๊บก็ไปชนคันอื่นนะคะ

งองูจอจานสองสามเจ็ดหกชลบุรีของนายอนนท์เพตราอายุสี่สิบหกปี ใน
กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ดนะคะ
ของนางจันมีบุญจริงอายุห้าสิบสองปีนะคะ
ที่จอดรอกลับรถอยู่เลนขวา
ก็เลยสรุปแล้วเนี่ยพังเสียหายไปสี่คัน

ใช่มีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ

ก็ทำให้ไปชนคนเขาเสียชีวิตนะฮะ
ที่พุ่งชนนักปั่นจักรยานที่มาซื้อของริมทางนะฮะ

เกิดขึ้นที่ถนนกาญจนาพิเศษนะครับท่านผู้ชมครับ

แล้วก็มีคนที่เขาขี่จักรยานออกกำลังกายตอนเช้า
แล้วแวะซื้อของเสียชีวิตไปคนหนึ่งนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ตำรวจสนบางเสาทงอยู่ในเขตภาษีเจริญนะครับ
ได้รับแจ้งอุบัติเหตุที่หน้าอู่สยามเดินรถ
ถนนกาญจนาพิเศษมุ่งหน้าพระรามสองนะฮะ
ป้ายแดงนะฮะสีบรอนเทาคันนี้นะครับ
ก็พุ่งชนร้านขายของชำ
และอุปกรณ์การเกษตรริมถนนได้รับความเสียหาย
สภาพรถด้านหน้านี่พังยับเยินเลยนะครับ
เสาไฟฟ้าแรงสูงก็เสียหายไปหลายต้นนะฮะ
ห่างออกไปเล็กน้อยมีจักรยานล้มอยู่คันหนึ่งนะครับ
ใกล้กันพบศพนายวัญชัย
อายุหกสิบเจ็ดปีเป็นคนขี่จักรยาน

ในสภาพคอหักแขนขาหัก

มีนายจารุกิจสุธิวงวณิชอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นคนขับก็ได้รับบาดเจ็บนะฮะ
แล้วก็เพื่อนที่มาอีกสองคนก็บาดเจ็บนะครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
ไปดูร่องรอยความเสียหายจากอุบัติเหตุในครั้งนี้
พบว่าเสาไฟฟ้าต้นหนึ่งถูกชนจนหักสามท่อน
สายไฟถูกดึงรั้งลงมานะครับ
ต้นอื่นก็โค้นเอียงตามมาด้วยรวมแล้วเจ็ดต้นนะครับ
ทางการไฟฟ้านครหลวงก็ต้องมาซ่อมแซมนะฮะ
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวชาวบ้านเขาไม่มีไฟใช้นะครับ
นายมงคลสารกิจอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าของร้านขายอุปกรณ์การเกษตรนะครับ

บอกว่าก่อนเกิดเหตุนายวัญชัยผู้ตายเนี่ยมาจอดจักรยาน
แล้วก็ลงมาเลือกซื้อบัวรถน้ำที่ตั้งขายอยู่ที่ร้านนะครับ
ส่วนเจ้าของร้านเขาก็กำลังจะเดินออกไปที่หน้าร้าน
หลังจากนั้นก็ชนตู้มเข้ามานะฮะที่หน้าร้าน
โดยที่ไม่ได้ยินเสียงเบรกรถเลยนะครับ
พอวิ่งออกมาดูถึงกับตกใจเพราะว่านายวัญชัยลูกค้า
ที่ขี่จักรยานมาซื้อบัวรถน้ำเนี่ย ที่กำลังยืนเลือกซื้อของ
อยู่หน้าร้านเมื่อสักครู่ถูกชนไปพร้อมพร้อมกับข้าวของ
กระจัดกระจายไปหมดเลย ร่างของนายวัญชัยกระเด็นลอยไปไกล
จากจุดเกิดเหตุที่ถูกชนห้าสิบเมตรนะครับ
ตกอยู่ที่กองบันไดไม้ไผ่ คือตอนนั้นน่ะตกใจมาก
ทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าตั้งแต่เปิดร้านมากว่ายี่สิบปีเนี่ย
แม้ว่าจะอยู่ริมถนนแบบนี้นะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุรุนแรง
อะไรแบบนี้มาก่อนเลยแล้วเขาบอกว่าตอนที่เขาไปดู
ที่รถคันที่ก่อเหตุนะที่นั่งกันมาสามคนเนี่ย

ประมาณสักเจ็ดโมงแหละครับผมเขาน่าจะจอดอยู่ตรงนี้
เนี่ยตรงนี้แหละแล้วทีนี้ผมก็เห็นหมามันเห่าไง
เนี่ยตัวนั้นตัวขาวผมอะอ๋อมันเห่าผมก็ว่า

พอจะเงยที่เห็นมันฟุ๊บ ไปเลยนะ
ปุ๊บไปแล้วผมก็วิ่งออกมาทีเนี้ย เห็นแต่รถอะรถมันขวางลำอยู่อย่างนี้
รถไอ้ตรงนั้นขวางลำอยู่อย่างนี้ผมก็ยังไม่ได้เห็นคนนะ
คนเขา นอนอยู่บนขึ้นไป บนบันได
บัวกับอันนี้มันไปกับลุงเขาหมดเลยนะรถมันไถไปหมดเลย
มันโอ้โหแรงไม่แรงไม่ได้ยินเสียงเบรกเลยนะ
ไม่รู้ว่าแรงไม่แรงผมก็เห็นปุ๊บ ไปอย่างนี้
เหตุการณ์มันเร็วมากอะมันโอ้โหมันตั้งไม่ทันอะ
ถ้าผมมาอีกไปอีกนิดนึงนะผมก็จะไปด้วยแหละดูท่า
พอผมมาประมาณสักถ้าประมาณสักสามสิบวิอะผมก็ต้องมาถึงกับเขาเนี่ย
พูดถึงจะต้องมาดูคนขายคนซื้อของอะ
ถ้าว่าไม่จะจะจะมาถ้ารถมันมาใช้เงินผมก็น่าจะ
ไปด้วยดูท่าป้นมาอย่างโอ้โหแบบ ไม่ได้บงเบรกเนี่ย
มันมาโซนนี้แหละจักรยานเขาจอดอยู่นี่เนี่ยจักรยานเขาอะ
จักรยานคันคันนั้นเขานะจอดอยู่ตรงนี้จักรยานเขาอะแต่จักรยานเขาไม่เป็น
นะมันมันมามันจะมามันจะมาช่องนี้ไปอย่างเงี้ย
เสาที่ผมทำแล้วเนี่ยตรงนี้มันไปเลยขาดไปเลยเสา
ตัวนี้มันขาดไปเลย
ด้านร้อยตำรวจเอกชนะชัยใจกล้ารองสารวัตรจราจรส
บางเสาทงก็บอกแบบนี้นะคะว่าจากการสอบถามภรรยา
ของผู้ตายอะค่ะก็รู้ว่าผู้ตายเนี่ยเขาชอบไปปั่น
จักรยานออกกำลังกาย ก็ปั่นเป็นประจำนะคะทุก ครับ
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปหาซื้อบัวรถน้ำต้นไม้

ที่อยู่ในซอยจรรย์สนิทวงสามสิบเจ็ดห่างไปสักเก้ากิโล

นายจารุกิจคนขับฟอร์จูเนอร์
หลังเกิดเหตุก็อ้างว่าได้รับบาดเจ็บนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อน

เนี่ยค่ะเขาบอกเขาเจ็บให้ส่งโรงพยาบาลก่อน
แต่หลังจากเข้ารับการรักษาตัวครึ่งชั่วโมง

ก็แจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาท

ขับรถโดยประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
โทษเนี่ยหนักนะคะจำคุกสูงสุดสิบปี

ถ้ามีพยานหลักฐานอื่นก็อาจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาอื่นเพิ่มเติมด้วยค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยเขาขอไปที่โรงพยาบาลขอไปรักษาตัวก่อน

ก็อยู่ที่พนักงานสอบสวนเวรอีกทีนึงว่าจะ
รวบรวมพยาหลักฐานที่จะแจ้งข้อหาให้คนขับยังไง

เพิ่มเติมก็คือมีพยานหลักฐานอะไรเพิ่มอีกก็เดี๋ยว
ก็จะเป็นดุลพินิษฐ์ของร้อยเวรว่าจะแจ้งข้อหาเพิ่ม

เดี๋ยวรอวันนี้ครับก็คือถ้าเขายังไม่มา
ครับก็ขั้นตอนต่อไปก็คือต้องออกหมายเรียก
ก็เบื้องต้นเดี๋ยวอยู่ที่ตัวเขาว่าเขาจะเข้ามา
รับทราบข้อเก่าหายังไงอีกทีหนึ่ง
แม่ได้ฟังแล้วผมก็อดไม่ได้นะคุณเดี๋ยวมาสอน

คือหนึ่งชาวบ้านบอกว่ากลิ่นนี่หึงเลยในรถเนี่ย
แล้วมากันสามคนนะอีกสองคนอยู่ไหน
ต่อให้คนขับหายไปเลยเนี่ย
ถ้าอีกสองคนยังอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
ก็ต้องจับมาคือตรวจแอลกอฮอลจากการเป่าไม่ทัน

แล้วตอนนี้ไอ้คนขับมันหนีไปแล้วอย่างนี้ใช่ไหม
คือหายไปเพราะอะไรแล้วทำไมขั้นตอนการ
คือคดีลักษณะแบบนี้ดูก็รู้ว่ามันเป็น
มันเป็นเหตุที่ทำให้มีคนตายใช่ไหม
เพราะฉะนั้นถ้าตำรวจบอกว่า
เขาขอไปโรงพยาบาลก่อนก็ให้ไปกับกู้ภัย

แต่มันเจ็บเจ็บขนาดไหนไม่ได้เจ็บแบบที่ว่าโอ้โหสาหัส
แบบคือแล้วต่อให้การอายัดตัวผู้ต้องหาเนี่ย
มันต้องทำยังไงอายัดตัวผู้ต้องหาที่โรงพยาบาลเนี่ย

อย่างนี้หรอแล้วคนเขาตายไปแล้วสามีเขาตายไปแล้วอย่างนี้
โอ้โห อย่างไรก็ตามนะครับ
จุดดังกล่าวไม่มีกล้องวงจรปิดนะฮะ

เผื่อจะจับภาพวินาทีเกิดเหตุไว้ได้

ก็มีเสาไฟที่เสียหายไปเจ็ดต้นนะครับ
เป็นทรัพย์สินราชการตรงนี้ก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายด้วย
แต่ว่าไม่อยู่แล้วนะฮะ
นายจารุกิจสุธิวงวนิษฐ์อายุยี่สิบห้าปี
ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะไปพบเจ้าหน้าที่หรือยัง

แต่ถ้ายังไม่ได้ไปใครเป็นญาติก็ฝากบอกหน่อย